ต้องบอกเลยว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ประชาชนชาวเชียงรายรวมไปถึงคนไทยทั่วประเทศ
ได้มีโอกาสเดินทางไปสัมผัสบรรยากาศหนาวที่นั่นนะคะ
แล้วก็ยังได้ดื่มดำกับดนตรีที่เรียกได้ว่าเป็นสุนทรียภาพทางดนตรีเลยทีเดียว

กับบทเพลงพระราชนิพลและบทเพลงในความทรงจำ
เสียงร้องของนักร้องนักดนตรีแถวหน้ากว่าสองร้อยชีวิต
ท่ามกลางทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามของไร่สิงปาร์คจังหวัดเชียงรายค่ะ
กับการแสดงดนตรีดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อ
เพื่อเป็นการร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จย่า

และแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พ่อของแผ่นดิน
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะได้ประมวลภาพแห่งความจงรักภักดี
และบรรยากาศที่สุดแสนจะประทับใจ
ผ่านมิวสิกวิดีโอเพลงในหลวงของแผ่นดิน
ซึ่งขับร้องโดยคุณฟิล์มบงกฎมาให้ติดตามกันค่ะ
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคน
มืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ
ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอ
ก้มลงกราบด้วย
มองฟ้า
ผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่ว
นาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่
ได้ว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวง ของแผ่นดิ
หล่อรวมให้เม็ดดินกลายเปลี่ยนเป็นแผ่นดิน

หยดน้ำ

หยดลงที่ไหน
ทุกข์ร้อนจะพลันสลาย
ทุกภัยจะไม่อาจแผ่ว
ฮาเล ลู
แผ่นดิน
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เรา

จนตัวจำได้ทุกอย่าง
ใต้ร่มพระบริบาล
สุขสรานด้วยความร่มเย็น
ทุกสุดที่ชรพาด
โตพูดสัยเธอ

ของแผ่นดิน

ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างได้

บานสุขสราญด้วย
ความร่มเย็น
แผ่นดินนี้คือบ้านเกิ

มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร
ฉันจะไม่